เดือนนี้เราสูญเสียคนดังไปเยอะเลยนะคะ ล่าสุดหมอ ใช่ครับ
เสงเจ้าของฉายาเรื่องสมุนไพรไว้ใจผม คนดัง
มากนะฮะ นะคะวลีนี้คือติดปากเลยนะคะนี่ค่ะเมื่อ
บอกว่าถึงเวลาบอกลาคุณลุงหมอลุงหมอหลับให้สบายนะ
จะขอจดจำคำสั่งสอนทุกคำ
จดจำทุกกำลังใจจากลุงหมอเวลาที่ลุงหมอให้กำลังใจ
ตอนหนูร้องไห้ลุงหมอพักให้สบาย
ไปไหว้พระทำบุญต่อบนสวรรค์นะ

ท่านชื่อจริงก็คือชัดชัยแสงสุริยฉัดอายุ แปดสิบสาม ปีนะคะ
เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจีนยี่ห้อดังเลย
คือเกิดมาก็รู้จักหมอเสงค่ะ
ท่านเสียชีวิตด้วยโรคไตวายเฉียบพลัน
ที่โรงพยาบาลบำรุงราชกรุงเทพมหานครนะคะ
หมอเสงเนี่ยคุณผู้ชมเจ้าของฉายาหมอยาพันล้าน
ถือได้ว่าเป็นหมอสมุนไพรอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะ
ผลิตภัณฑ์เด่นจะเป็นสมุนไพรรักษาโรคที่เกี่ยวกับสตรี
เช่น ว่านชักมดลูกอันนี้สตรีรู้จักดีเลยนะคะ
ยาสมุนไพรรักษาโรคอาการทางสมองที่เรามักจะพบในคนสูงอายุ
แน่นอนนะคะว่าวลีเด็ดที่ติดปากเลยจำได้เลย
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผมนะฮะ
วลีนี้แหละที่ทำให้คนไทยเป็นที่จดจำสำหรับหมอเสงนะคะ
ในวันเสาร์นี้ที่วัดเสมียนนารีตั้งบำเพ็ญกุศลเป็นเวลาห้าวัน
หลังจากนั้นก็จะเก็บศพไว้ร้อยวันก่อนที่จะมีพิธีชาปนกิจศพต่อไปนะคะ
เอาล่ะก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับของหมอเสงด้วยนะคะ
ยังไม่หมดเดือนตุลานะนึกถึงที่หมอช้างทำนาย
ที่บอกว่าคนดังนะฮะจะเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก โอ้โหเนี่ยฮะ